เราฉีดวัคซีนกันไปเนี่ยกี่เข็มมันถึงจะเพียงพอ

เขาบอกว่าเราเริ่มเรียนรู้มากขึ้นว่าวัคซีนที่เราใช้เนี่ย
ป้องกันแล้วก็ลดความรุนแรงของโรค
แต่มันไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ค่ะ
ไวรัสโควิดมีระยะฟักตัวที่สั้น
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์มาโดยตลอดเลย
สำหรับวัคซีนที่ใช้ใช้สายพันธั้งเดิมตั้งแต่อู่ฮั่นน่ะนะคะ
เมื่อวัดภูมิต้านทานต่อน้ำแหลมอันนี้ไม่ได้สูงมาก

จากจำเพาะหนามแหลมเลยเนี่ยสร้างภูมิต้านทานสูง
แต่ก็ยังไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้อยู่ดี

เพราะว่าทางสายพันธุเมคอนมันสามารถติดต่อได้ง่ายมาก

ประกอบกับการที่มีภูมิต้านทานบางส่วน
จากการที่เคยติดเชื้อมาบ้าง
หรือได้รับวัคซีนอันนี้เป็นส่วนประกอบกันนะคะ
ก็ทำให้ความรุนแรงของโรคลดลง
เมื่อความรุนแรงของโลกลดลง

โดยเฉพาะมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่มีอาการน้อย

ก็สามารถที่จะแพร่โรคได้โดยไม่รู้ตัว
การสืบสวนไทม์ไลน์ก็จะไม่มีการพูดถึงแล้วนะคะ
ดังนั้นเมื่อได้รับวัคซีนเข็มที่สาม
เข็มผ่านไปแล้วสี่เข็มแล้ว
ภูมิต้านทานจะสูงในเดือนแรกนี่คุณหมอบอก
แล้วมันก็จะลดลงเหมือนเดิมอีกค่ะ

เดือนแรกส่วนใหญ่นะหนึ่งถึงสามเดือนแรกนี่แหละพี่

วัคซีนจะสูงเฉพาะเดือนแรก
ใช่แล้วก็จะลดลงเหมือนเดิมอีก

ฉีดไปอะสมมุติฉีดวันนี้นะ
ประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์เนี่ย
ภูมิคุณจะขึ้นเลยนะ พอเข้าเดือนหนึ่งปุ๊บนะ
เดือนหนึ่งกับเดือนอีกนิด นะ เขาบอก เดือนนิดเดียว
บึ๊บหายไปครึ่งหนึ่งเลยหายไปครึ่งหนึ่งเลยใช่ครึ่งหนึ่งทันที
เลยแต่เรามีภูมิใช่
แล้วพอหลังจากนั้นอีกประมาณสักเดือนหนึ่งอะ
หายไปอีกครึ่งหนึ่งแป๊บเดียวแต่

เพราะว่าร่างกายคนเรามันจะจำแล้ว
มันจะจำแล้วว่าอ๋อเราเคยมีเชื้อตัวนี้อยู่

มันก็จะไม่รุนแรง

มันอยู่บวกกับผนวกกับภูมิคุ้มกันของตัวเองด้วย
ในคนที่บางคนที่แบบติดโควิดมาแล้วก็จะบวกกับเชื้อที่เราติดไปแล้วด้วยนะคะ

ทีนี้คุณหมอบอกว่าเราจะกระตุ้นวัคซีนไปเรื่อย
หรือว่าจะมีวัคซีนสายพันธุ์ใหม่ออกมาอีก
ไวรัสก็เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไปตลอดเวลาเช่นกัน
คือการฉีดวัคซีนมาสามเข็มแล้วก็ยังสามารถติดเชื้อได้อย่างที่เราเห็นกันอยู่
เพราะฉะนั้นการได้วัคซีนสามเข็มแรก

เพื่อลดอาการของโรคแล้วก็สร้างหรือสร้างความจำให้กับร่างกาย
ได้รับรู้จักกับเชื้อไวรัสโควิดนั่นเอง

เพราะตอนนี้บางคนก็จะรู้สึกเอ๊ะฉันฉีดเข็มสามไปแล้ว

แล้วเข็มสี่ไปแล้วอีก๓เดือนข้างหน้าเราจะยังไงต่อดีอย่างนี้

สี่สี่สี่พอเนาะฉันมีหมอพร้อมนะ

แต่ส่วนใหญ่เวลาเราซื้อค่ะคุณหมอเขาก็จะแบบเป็นคนวินิจฉัย
แล้วก็ช่วยดูนะว่าแบบจริงแล้วเราฉีดอะไรมาบ้างแล้ว

เร็วไปไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม

คือฉันไม่กลัวทัวร์ลงเพราะเราซื้อไว้
คือไปสี่แล้วก็คือรอก็ได้ไง

คือพี่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีเจนใหม่ออกมาอีก
แต่ไม่รู้แต่ฉันก็คือเราเจอคนทุกวันหรืออะไรอย่างนี้

ไม่ถึงสองเดือนเดือนกว่าฉันฉีดต่อเลยค่ะ
นะฮะ เป็นไงบ้างอาการ ก็ไม่เอาจริงนะ ไม่รู้สึกอะไรเลย
จริงป่ะ เออ แต่ว่าไม่ ก็มาทำงานปกติอะ คือไม่รู้เลย ว่าเขาไปฉีดวันไหนด้วยซ้ำ
ผมว่าผมว่าเชื้อพวกนี้มันกลัวคนบ้า เวลามันอยู่ในร่างกายของคนประเภทแบบเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้ไง อีบ้าแต่แบบไม่ใช่ไม่เป็นอะไรเลย
ฉีดฉีดแอสตราสองเข็มไฟเซอร์หนึ่ง นะ แล้วก็โมเดอร์นา
ปรากฏว่าเอาจริงนะหนักสุดที่รู้สึกสำหรับตัวเองนะ

โมเดอร์น่าพี่ไม่ปวดแขนเลยเหรอไม่ รู้สึกอะไรเลย
คุณก็จะไปหยิบคุณก็ปักเข้านี่เลยคุณปักเข้าคอเลย
ฉันจะปักเข้าหน้าเธอก่อนเอามาหิดผิดมนุษย์มานานนักอะหนุ่ม จริง